ประเพณีสงกรานต์ภาคใต้เมื่อส่งน้ำพระพุทธรูปแล้วจะมีการสระหัวให้แก่พระภิกษุเจ้าอาวาส
โดยการทำเบญจาใต้ยอดเบญจามีหัวพญานาคพ่นน้ำออกมาเป็นฝอย
และมีท่อน้ำยาวตกแต่งเป็นลำตัวพญานาคปลายหางต่อจากใต้ลำเรือที่ผู้มาร่วมงานบุญ
นำน้ำอบโรยด้วยกลีบดอกไม้มาเทใส่ไว้ เมื่อพระภิกษุได้รับนิมนต์ขึ้นนั่งเหนือฐานเบญจาแล้ว
จึงเปิดน้ำจากลำเรือให้พุ่งกระจายออกทางช่องปากของพญานาคคล้ายนาคพ่นน้ำอาบรดจนเปียกทั่วทั้งตัว
เหตุนี้จึงเรียกว่าสระหัว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน